คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของงานศพกันบ้างนะครับ
คนที่รักผู้ที่เสียชีวิตไปก็อยากจะทำอะไรเป็นสิ่งสุดท้ายให้ผู้เสียชีวิต
พอรู้ว่าผู้เสียชีวิตชอบอะไรก็อยากจะทำสิ่งนั้นให้แหละนะครับ
แต่ทีนี้นะฮะมีงานศพงานหนึ่งปรากฏว่ามีแก๊งของชายหญิงร่วมครึ่งร้อยเลย
เอารถจักรยานยนต์ไปเบิ้ลเครื่องที่หน้าเมน
เพื่อจะส่งวิญญาณเพื่อนช่างทำรถย่านสมุทรปราการ

แต่ทีนี้ชาวบ้านบางคนแล้วก็คนในโลกโซเชียล
บอกว่าเขาไม่เห็นด้วยเหมือนกันเพราะเสียงมันดังรบกวนนะครับ

ที่เขาปั้นนะคะเขาไว้อาลัยให้พี่ชายนะคะ
เป็นช่างทำรถระดับต้นๆของสมุทรปราการนะคะ
ถ้าใครไม่มีส่วนไว้อะไรด้วย
หรือมีความคิดเห็นต่างนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องดูก็ได้นะคะ
นี่นะคนที่ถ่ายเขาก็พูดกันเอาไว้ก่อนนะนะ

แต่ทีนี้เพจดังเขาเอาคลิปนี้มาเผยแพร่นะฮะ
ว่าการไว้อาลัยของกลุ่มรถจักรยานยนต์
ที่จอดหน้าเมนที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
เบิ้ลเครื่องเสียงดังสนั่นวัดนะครับ
คลิปดังกล่าวเป็นคลิปของผู้ที่มาร่วมงาน

ซึ่งเป็นช่างทำรถจักรยานยนต์มือต้น

แล้วก็อย่างที่บอกไปผู้ตายทำความดีไว้มาก
โดยให้ดูจากจำนวนของผู้ที่มาร่วมส่งวิญญาณ

แต่ว่าหากใครไม่เห็นด้วยกับการกระทำ
ของการเบิ้ลรถเสียงดังและเห็นว่าไม่เหมาะสม
มีความเห็นต่างไปจากกลุ่มของพวกเขาก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ทั้งนี้ในคลิปดังกล่าวคือเขาไลฟ์สดออกมาใช่ไหม
มีคนเข้าแสงความคิดเห็นตอนนั้นด้วยเลย
ทางคนที่ไลฟ์เขาบอกว่าถ้ามีความเห็นต่าง

แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเสียงติติงจากคนกลุ่มเดียวกันนะครับ
ในคลิปว่าจริงแล้วในงานให้เบิ้ลเครื่อง
แค่รถจักรยานยนต์คันเดียวเท่านั้นเอง
แต่นี่โอ้โหเบิ้ลกันมาทุกคันเลยระวังนะตำรวจจะมานะครับ
ภายหลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
ก็มีผู้มาแสดงความคิดเห็นเชิงตำหนิเยอะเลยนะฮะ
แต่บางคนก็เข้าใจก็เข้าใจบอกว่าก็ความเป็นความต้องการของทางญาติเขา
ญาติเขาไม่ว่าอะไรเราจะไปว่าอะไรได้นะฮะ
แต่ทีนี้ก็มีคนมาบอกว่าแต่ชาวบ้านคนอื่นเขาก็